รถชนเด็กนักเรียนหน้าโรงเรียนทางม้าลายก็ไม่เห็นธงแดงก็ไม่หยุดครับ
เจ้าหน้าที่ที่อำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็อำนวยการจราจรยกธงแดงแล้วเป็นสัญญาณให้หยุดหยุดบนทางม้าลายนี่แหละครับ

ดูฮะจังหวะนี้ มาแล้วครับชนโอ้ยลูกเอ้ยลอยเลย
โอ้โหคือ จังหวะ ที่พอพอเขายกธงแดงเด็กก็เดินข้าม เนี่ย ฮะ

ใช่ไหมคะอ๋อโอ้โหแต่รถคันนี้เหมือนจะไม่เห็นอะไรเลยนะทางม้าลายก็ไม่เห็นธงแดงก็ไม่เห็น
ก็จอดลงมาดูดูเหมือนจะยกมือไหว้ขอโทษอยู่สักแป๊บหนึ่งมั้งฮะ นะครับ
ชนไปนักเรียนหญิงสองคนนะครับแล้วก็นักเรียนชายหนึ่งคนสามคนกระเด็นครับ
เหตุเกิดช่วงเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมาหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านพญาไท
ในกรุงเทพมหานครพร้อมข้อความที่แบบโอ้โห
คุณผู้ชมอ่านได้อ่านเองนะผมจะสรุปใจความคือเขาไม่พอใจมาก
ที่ชนหลานเขาเนี่ยนะครับคือถามว่าไม่เห็นหรือไงนะฮะ
แล้วเสร็จปั๊บชนเสร็จปั๊บก็ น่าจะรับผิดชอบได้มากกว่านี้
นี่บอกว่าเดี๋ยวจะรีบไปทำงาน ไปคุยกันที่โรงพัก อ้าว ค่ะ
ผู้โพสต์บอกด้วยว่าผู้ก่อเหตุอ้างตัวเป็นคุณหมอนะครับบอกจะรีบไปทำงาน
ขณะที่หลานของผู้โพสต์เนี่ยเย็บที่หัวเข่าไปแปดเข็ม
ทีมข่าวไปคุยกับผู้ปกครองของ เด็กผู้ชายชั้นม สี่

เพราะดีนะครับที่หัวไม่กระแทกพื้น
ไม่อย่างนั้นน่าจะหนักกว่านี้ส่วนสภาพจิตใจของเด็กยังภาวะอยู่
กลัวอยู่ไม่กล้าข้ามทางม้าลายครับตอนนี้ฮะแต่ที่แม่ข้องใจคือ
ตั้งแต่เกิดเรื่องคนขับรถเก่งไม่เคยมาถามถ่ายอาการน้องเลย
ส่วนการไก่เกลี่ยเรื่องค่าสินไหมอะไรพวกนี้ตำรวจนัดฝั่งคู่กรณี
และผู้ปกครองนะครับมาพูดคุยกันอีกครั้ง สามสิบเอ็ด สิงหาคมครับ
รับผิดชอบหมดเลยนะคะ ให้ประกันดูแลให้ประกันรับผิดชอบเมียบินอะไรก็มา แต่ว่าหลังจากนั้นอะเขาไม่โทรมาสอบถามอาการน้อง คุณแม่คุณแม่แบบรู้สึกว่า ถ้ามันเกิดอะไร
ขึ้นอะ คุณแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ คุณพ่อเขาเสียไปแล้ว แล้วถ้าแล้วลูกสาวพี่ก็ไปอยู่ต่างจังหวัด
ทีมข่าวนะครับไปพูดคุยกับนางทันจีลาโชติพงกุล
ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสันติราชวิทยาลัย
ท่านผอนะครับเปิดเผยบอกว่าตอนนี้นักเรียนหญิงชั้นม สอง ทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บไม่มาก
มีแผลถลอกตามร่างกายแล้วก็ฟกช้ำส่วนนักเรียนชายชั้นม สี่นะครับ
เรานะฮะได้รายงานไปก็มีแผลแตกนะครับเย็บแปดเข็มด้วยคางแตกด้วยนะฮะ
เย็บที่หัวเข่า แล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกายทั้งสามคนนะครับ
ยังหวาดกลัวกับเรื่องที่เกิดขึ้นขณะที่มาตรการของโรงเรียนท่านผอ.บอกว่า
เดี๋ยวจะเพิ่มความเข้มงวดจะเพิ่มคนเนี่ยมาดูแลการข้ามถนนให้มากยิ่งขึ้นครับ
คนใช้รถก็ต้องดูด้วยนะครับ
เข้าเขตโรงเรียนก็คงต้องเพิ่มความระมัดระวังไม่ใช่ชะล่าใจค่ะนะคะ